จันทบุรีครับที่ผมโปรยเอาไว้นะฮะงูทางมะพร้าว
มันก็เท่านั้นแหละถ้าใครเคยเห็นงูทางมะพร้าว
แต่ตัวนี้ดุฮะดุจริงจริงครับงูตัวนี้นะครับ
มันเลื้อยเข้าบ้านเลขที่สี่สิบห้าทับหนึ่งหมู่สาม
ตะบนตะปอนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ

คือเจ้าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยเขาไปเปิดกองไม้นะครับ
งูทำมะพร้าวตัวใหญ่ก็พยายามจะจับมันออกมานะ
แต่ว่ากองไม้เนี่ยมันค่อนจะซับซ้อนหน่อย
แต่ออกมาได้ดูมันสิครับดูมันสิครับ
โอ้โหมันพยายามกัดนะครับ
กัดเข้าไปที่เสื้อกัดเข้าไปที่กางเกงของพี่เขาเลยฮะ
นะฮะจับงูตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้โห
ไม่ใช่ง่ายมันเลื้อยไปที่ท้ายรถกระบะ
ทะเบียนบ่อใบไม้จอจานห้าหกหกเก้า
จังหวัดตราดนะครับเป็นรถของเจ้าของบ้าน

วัดความยาวได้โอ้โหอันนี้เขาน่ารักทีเดียวนะ
ถ้าเป็นเซนในหนึ่งแปดห้าคือ๑๘๕เซนติเมตร
มีการหารให้ด้วยเหลือเจ็ดสิบสามนิ้วโอ้โหนะฮะ
ร้อยตำรวจโทจุมพฤษสำราญชื่นเจ้าของบ้านนะครับ
เชื่อว่างูเนี่ยมาให้โชคเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย

รัฐบาลก็ถูกโป๊เช๊มาแต่ครั้งนี้จะซื้อสองอย่างเลยนะครับ
จะซื้อทะเบียนรถด้วยแล้วก็จะซื้อบ้านเลขที่ด้วยนะครับ